เพราะว่าพอได้ยินชีวิตจริงมันคือหลังจากถอดหน้ากากมันก็คือตัวจริง

เพียงแต่ว่ามันก็ดันมีคนมาถามว่าจะได้เจอกันในคอนเสิร์ตไหม
มันก็เลยสะอึกขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีเรา

ค่ะก็โทรมาคือคือนัดแล้วแล้วก็จากนั้นก็โทรมาแคนเซิล
แต่ตอนเช้าก่อนวันที่จะถอดหน้ากากเนี่ย
ก็เพิ่งมาทราบในข่าวตอนเช้าที่พี่หนึ่งจักรวาลให้สัมภาษณ์ว่า

อย่างนี้เราก็อ้าวอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนหลังก็
หลังจากที่มีเหตุการณ์ก็บุ๋มก็ไม่เข้าใจหรอก
แต่เชื่อว่าแต่ละอย่างมันต้องมีเหตุและผลของมัน
นะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงมานาน
เราก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนที่ถูกเลือกเสมอไป
เราก็เข้าใจเขาอะค่ะบางทีเขาอาจจะดู
จากยอดยูทูปเพราะว่าอย่างมังกรจะ
จะยอดยูทูปน้อยกว่าคนอื่นหน่อยอาจจะเป็นเพราะเพลงที่แบบ
ไม่ได้เพลงตลาดมากนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเลยอาจจะยอดไม่สูงมากเขาก็เลยต้องเลือกว่า
ถ้าเขาจะเอาใครไปทุกคนก็คงไม่ได้
เพราะว่าตอนแรกมีคิวที่ระยองแล้วก็เอาป้ายบิลบอร์ดลงให้
เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นมังกรเราก็แบบ
มันต้องเป็นภาระต่อเนื่องนะเราคิดอย่างนั้นนะคะว่า
เออก็ควรจะต้องไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์ไม่เคยถามเลยนะว่าได้เท่าไหร่
ตอนนั้นมีบ้างแต่เราก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องมีเหตุและผลของเขา

น้องบอกว่าไม่ได้นะเพราะมังกรอยู่หนึ่งในสี่
มันควรจะมีก็เลยทำให้ตอนหลังเขาติดต่อมาแล้วนะคะ
ว่ายังไงก็คืออยากให้ไปร้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพิ่งล่าสุดวันนี้ค่ะเพิ่งมีการ confirm กันวันนี้ว่า
มีวันซ้อมวันอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะได้เจอกันบนคอนเสิร์ตจริง

ขอบคุณค่ะ
สนแล้วค่ะกระแสปนัดดามีกระแสทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ถ้าปรณดาสร้างกระแสเองได้ปรณดาจะสร้างกระแสให้ดูเป็นนางฟ้าค่ะ
จริงอยากให้แบบเอาข่าวองค์กรทำดีข่าวช่วยคนสร้างกระแสให้ตัวเอง
ให้กลายเป็นนางฟ้าถ้าสร้างเองได้บุ๋มสร้างไปแล้ว
ถ้าสร้างให้ตัวเองดูลบอยู่มาสิบเจ็ดปีในวงการบันเทิงบุ๋มไม่จำเป็น
โดยเฉพาะเรื่องอย่างนี้มันไม่จำเป็น
แต่แค่แต่แค่นะตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกจริงบุ๋มไม่เคยมานั่งต่อแหลต่อหน้าคน
หรือว่าต่อหน้ากล้องวันนั้นมันเป็นความรู้สึกจริงล้วนว่า
เรารู้สึกยังไงรู้สึกตกใจอะไรรู้สึกดีใจยังไง
ไม่คิดว่าจะได้มีกระแสมังกรที่แรงขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ทุกอย่างมันเป็นแบบความจริงทั้งหมด
ไม่หรอกค่ะที่ร้องไห้นะตอนนั้นคืออารมณ์แบบ
เราก็ให้กับเขาเต็มที่อะ คุณต้องเข้าใจ
ในช่วงของการถ่ายทำมันไม่ได้นอนนะคะ เพราะงานจริงพี่ก็เจ็ดรายการ แต่พี่ก็อยู่กับเขาถึงตีสี่
แล้วเราก็กลับมาทำงานประจำซึ่งเราบอกใครไม่ได้ว่าเราไปทำอะไร
ดังนั้นแล้วการยืนร้องซ้อมร้องเพลงด้วยที่เราไม่ใช่นักร้อง
แล้วเราซ้อมร้องเพลงเป็นชั่วโมงชั่วโมงในห้องน้ำเนี่ย
มันพีคสุดของชีวิตพี่แล้วแหละ
พี่ก็เลยบอกว่าการที่เราให้ขนาดนี้แต่วันนี้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสบุ๋ม
ไม่ได้มองเลยว่าเป็นดราม่าหรือไม่ดราม่าแต่อย่างนี้
คำว่าโอกาสมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แต่อย่างน้อยเป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้เจอกับคนอื่น
วันที่เราถอดหน้ากากแล้วเราจะได้คุยกันแล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบวันนั้นมันได้ไม่คุยเขาห้ามคุยกัน
เราก็เลยอยากจะได้เจอกับคนอื่นเขาบ้างแค่นั้นเอง
สามีก็แซวว่าหลุดพ้นสักที

คือบอกว่าหลุดพ้นสักทีเพราะว่าเขาได้ยินเสียงบุ๋มแหกปาก
ร้องเพลงในห้องน้ำเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำไม่ได้
แล้วก็เพลงก็ทรมานหูหูเขาเหลือเกินอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงที่ผมร้องที่มังกรร้องไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงธรรมดาไม่ใช่เพลงแบบเสียงดังมาก
เสียงแบบใช้พลังเสียงมากอะไรอย่างนี้ค่ะก็

คิดดูว่าหมาที่บ้านเนี่ยยังแบบเบื่อฟังเลย

เยอะไหมมาวันนี้เริ่มมีเข้ามาแล้วค่ะ
เริ่มแบบเอออยากให้แบบปังกรไปร้องเพลง
อยากให้ฟังปนัดดาไปร้องเพลงมีบ้างค่ะ
ก็ติดต่อเข้ามายังได้อยู่อีกนะคะ ถ้าเรื่องร้องเพลงไม่ปฏิเสธค่ะ จริงๆตื่นเต้นแค่ไหนคะคนโฟกัสพี่บุ๋มในเรื่องการร้องเพลง เอ่อตอนนี้กลับกลาย
ผู้กำกับหลายคนผู้จัดหลายคนละครเวทีแล้วก็บอกเขาว่า
เรียกหนูไปเถอะนะคะยอมไปแคสก็เอา
คือปนัดดาน่ะยอมไปแคสยังเอาเลยอะ
คืออยากไปร้องละครเวทีกับเขา

คิวเยอะมาไม่ได้หรอก
คือยังไม่ถามเลยว่าคิวเราเยอะหรือเปล่า

มันขึ้นอยู่ว่างานอะไรถูกไหมคะ
ดังนั้นพอวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารักจริง

เราก็อยากจะทำให้เต็มที่เหมือนกันกับโอกาสที่เข้ามา
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนให้เราร้องเพลงอีกนานแค่ไหน

ครบแล้วตอนนี้ก็คือของคุณพ่อ

ของตัวเราเป็นนักร้องก็คิดว่าครบแล้วค่ะ
วันนี้ก็เต็มที่กับชีวิตก็เลยเดินอย่างแบบล้านลา

แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาในเพจนะคะ

เอะอะก็ขอเพลงกันแบบเป็นปรดาตู้เพลงมากตอนนี้
เป็นมุ่งมั่นของทุกคน
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสค่ะก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพ่อไม่มีเพลงของตัวเอง
คุณคะไม่ใช่ว่าดิฉันไม่อยากร้องนะมันติดลิขสิทธิ์
เออจริงมันเรื่องนั้นจริงคือถ้ามีเพลงของตัวเองได้มันก็อยากจะมีค่ะ
หน้ากากอีกากับนายก

เขาเห็นมังกรเนี่ยฟิเจอร์ลิ่งกับอีกามาก่อน
เขาก็เลยคิดว่ามังกรน่าจะรู้ว่าอีกาดำคือใคร

เป็นนักร้องคนเดียวที่ดิฉันตามไปหลายคอนเสิร์ตมากดิฉันบอกใบ้ได้แค่นี้ แต่ทีนี้ก็ถามกันตลอดเวลา
เดินไปไหนก็ถามอีกาดำเป็นใครอีกาดำเป็นใคร
ดิฉันก็เลยขึ้นรูปให้เฉลยให้แล้ว
ว่าคือค่ะท่านนายกของเรานั่นเองนะคะ
เพราะท่าเดียวกันเป๊ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนก็บอกว่ากลัวดิฉันจะเจอม สี่สิบสี่
หรือว่าโดนมีเรียกปรับทัศนคติอะไรก็เล็กน้อยอะไร

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารักท่านกันค่ะ
เราถึงแบบว่ารู้สึกอยากใกล้ชิดกับท่านแบบนี้นะคะ

หนูไม่ได้เอาจริงค่ะท่านค่ะ มีบังอาจ

ค่ะ หลายคนจับตามองเรื่องการแต่งภาพใช้แอปในไอจีของพี่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ย อ๋อหลังๆอะมันมัน

ไม่ใช่การแต่งภาพนะคะจริงแล้วมันเป็นไอ้
หนึ่งคือช่างแต่งหน้าไอ้น้องอาร์มเนี่ย

แล้วมันก็ชอบแกล้งดิฉันให้ดิฉันแต่งพริตตี้

อันนี้เล่นแนวเอฟเฟค
เลขแต่งเอฟเฟคจากป้าอายุสี่สิบเอ็ดเหลือสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้

แล้วมันก็ใช้อีกล้องฟุ้งฟิ้งอะ

คืออย่าสนใจดิฉันเลยค่ะดิฉันก็ลงเพราะว่า

แต่เมื่อมันกระชากว่าเออภาพนี้ดูเด็กได้เนี่ย

มันเป็นความสุขเล็กน้อยของป้าเนอะ

จะบอกว่าพี่อุ๋มใช้แอปแต่งเยอะอะไรอย่างนี้

อย่าไปซีเรียสมัน
มายุรีเอาปล่อย

สนุกสนุก

ค่ะ อืม ไม่นะ

ขึ้นแค่นั้นเองอืมนะ

มันก็เป็นความสุขเล็กน้อยของป้าเนาะ

บอกตามตรงป้าก็ทำไม่เป็นหรอกครับ
ยกเว้นว่าน้องจะเอากล้องพิเศษมาถ่ายให้

ดูไทยรัฐที